เอามาดูเรื่องของวัคซีนโควิดหน่อยนะคะปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ที่มีหนุ่มไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะ
แล้วปรากฏว่ากำลังอยู่ระหว่างรอดูอาการจู่เป็นลมล้มหมดสติไปเนี่ยนะคะ
แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปช่วยกันดูช่วยกันหามเลยนะคะ

คลิปนี้เนี่ยมีผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งนำมาเผยแพร่ค่ะระบุว่า
ฉีดซิโนฟาร์มไปนั่งนั่งอยู่วูบเลย และเจ้าของคลิปก็เล่าเหตุการณ์เพิ่มเติมว่า
ตัวเขาเนี่ยไปฉีดวัคซีนหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จกำลังรอดูอาการ
ชายหนุ่มคนนี้ก็มานั่งดูอาการข้างข้างเขาเนี่ยแหละค่ะจากนั้นชายหนุ่มคนนี้เหมือนจะตาลอยลอย
แล้วก็ยกมือเรียกพนักงานแต่ว่าไม่มีใครเข้ามาหา
ต่อมาวูบหมดสติไปแล้วทิ้งตัวลงกับเก้าอี้ถึงจะมีคนมาช่วยนะคะ
น่ากลัวมากเขาเขียนอย่างนี้นะคะ พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
หลายคนเข้ามาเล่าประสบการณ์เรื่องของการฉีดซีโนฟาร์มของตัวเอง
ระบุบอกว่าส่วนมากแทบจะไม่มีอาการอะไรเลย
จากหิวกับง่วงซึ่งอาการข้างเคียงนี้มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลจริง
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่ามันไม่ใช่เฉพาะวัคซีนยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะคะ
คือทุกยี่ห้อแหละมันจะมีผลบางอย่างอยู่แล้วแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับร่างกายของผู้รับเข้าไปด้วย
นายแพทยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
ภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ก็โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความเป็นห่วงในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
ว่าจุดมุ่งหมายในการให้วัคซีนระยะแรกคือต้องการให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่
แต่ในปัจจุบันเห็นชัดว่าวัคซีนทุกชนิดไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้
เพียงแต่ลดความรุนแรงของโรคและลดอัตราการตาย
และยังพบว่าผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วกับคนที่ไม่ได้ฉีด
เมื่อติดเชื้อปริมาณไวรัสที่อยู่ในตัว ก็ยังสามารถแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นได้ค่ะ
ดังนั้นการฉีดวัคซีนให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในโควิด สิบเก้า
ตอนนี้ยังไม่ได้ผลนะคะไม่สามารถนำมาใช้ได้ในขณะนี้
ทั้งที่แต่เดิมคิดว่าถ้าหากประชากรส่วนใหญ่ได้วัคซีนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโรคจะทุเลาลง
แต่ความเป็นจริงประเทศที่ฉีดวัคซีนสูงแล้วก็ยังพบการระบาด
ยกตัวอย่างก็ง่ายๆเลยค่ะ สหรัฐอเมริกานะคะ
หรือเคยติดเชื้อทำให้มีภูมิพื้นฐานอยู่
พอติดเชื้ออาการของโรคก็จะน้อยลงหรือไม่มีอาการนะคะ
โรคนี้เนี่ยจะอยู่กับเราตลอดไป
จำนวนวัคซีนที่จะใช้จึงต้องใช้สำหรับประชากรทุกคนในประเทศไทย
ในการจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันพื้นฐานค่ะ
ความเห็นนี้ก็สอดคล้องกับความเห็นของนายแพทย์ธีรวัตรเหมจุธา
หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่นะคะ
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยนะคะ
สายพันธุ์ใหม่หรือวาเรียนติดง่ายแพร่เก่งดื้อวัคซีน
และต่อไประวังที่ต้องปะทะกับสายพันธุ์ที่มีอัตราการดื้อวัคซีนรุนแรงอีกนะคะ
ซึ่งจะทำให้การป้องกันการติดเชื้อลดลงมหาศาล

จะทำให้การแพร่กระจายไปแบบไม่หยุดยั้ง
และประสิทธิภาพในการลดอาการหนักการเสียชีวิตก็จะด้อยลง
และยิ่งร้ายแรงขึ้นตามลำดับ
ถ้ายารักษาปัจจุบันที่มีอยู่เนี่ยไม่ได้ผลนะคะ
เพราะฉะนั้นในการรับมือโรคระบาดต้องคิดลบค่ะ
คิดในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเอาไว้ก่อนว่าจะรับมือยังไง
มีหลายครั้งที่คิดเข้าข้างตัวเองว่าเอาอยู่สายนั้นสายนี้ยังไม่มา
คุมได้มียามีวัคซีนมีแล้วการตรวจมีพอ

การแยกตัวคัดกรองวัคซีนแบบปูพรม
และกระทบการรักษาเนี่ยล่าช้าไปบ้าง

อันนี้คุณหมอเขาก็ฝากเตือนมานะคะ
ขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ราย
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ
หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบห้า ราย
แล้วก็ติดเชื้ออยู่ในเรือนจำสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายนะคะ
ติดเชื้อสะสมตอนนี้ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพันแปดสิบสอง รายแล้ว
สำหรับผู้เสียชีวิตค่ะยังเยอะนะคะสองร้อยห้าสิบเจ็ดศพ
ตอนนี้ก็เสียชีวิตรวมสะสม หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ศพค่ะ
หายป่วยกลับบ้านได้ สองหมื่นสามร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
ส่วนเรื่องความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนนั้นฉีดไปแล้วกว่า สามสิบห้า ล้านโดส
เมื่อวานนี้วันเดียวฉีดไปได้ เก้าแสนสองหมื่น โดสนะคะ ก็จะเห็นหลายๆหน่วยงานตอนนี้
คือทยอยเรียกไปฉีดกันเยอะมากขึ้นอย่างที่บอกค่ะ
ต้องมองในแง่ร้ายที่สุดไว้ก่อน คือฉีดวัคซีนแล้วก็อาจจะช่วยลดอาการป่วยได้บ้าง
แต่ยังต้องป้องกันตัวเองอยู่ดีนะคะ ส่วนกรุงเทพมหานครนะคะ
ไซต์ที่ให้ลงทะเบียนเขาบอกว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าตอนนี้กรุงเทพก็คือหยุดฉีดวัคซีนไปแล้วเพราะว่ารอวัคซีนอยู่แต่สัปดาห์หน้าน่าจะให้กลับมาลงทะเบียนได้อีกครั้ง
นะคะก็ติดตามกันนะคะสำหรับคนที่อายุ สิบแปด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีนะคะ